มาดูวงการภาพยนตร์ละครในบ้านเรากันบ้างดีกว่า
ทั้งดารงดาราเยอะแยะมากมายแบบนี้คุณค่ะ
สาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีกระแสข่าวออกมาตลอดตลอด
แค่เธอลงรูปมีคอมเมนต์ออกมาแปลกนิดนึงคนก็จับมาเป็นประเด็นได้
คือนี่จะพาไปดูคอมเมนต์ใต้ภาพของสาวเจนนี่
มีคนเข้าไปคอมเมนต์เขียนเอาไว้ว่า

ไงบางคนเขาบอกว่าหมายความว่ายังไง
เป็นข่าวดีเรื่องเจนนี่จะมีน้องหรือเปล่า
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองก็แอบไปเช็คกับแหล่งข่าวมานะคุณ
คาดมาว่าน่าจะไม่ท้องค่ะ
แล้วคนที่ท้องเนี่ยก็น่าจะเป็นน้องสาวของเจนนี่มากกว่า
ก็อาจจะเป็นแค่การแซวเล่นกันในกองละครอะไรแบบนี้
เพราะว่าสาวเจนนี่เนี่ยที่รู้ก็คือเธออยากมีลูกมากนะคะ
จริงเป็นยังไงเดี๋ยวให้เจนนี่ออกมาอัปเดตก็แล้วกันนะ

สอง ที่เขาถ่ายรวมกัน อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์คือคิดว่าน่าจะเป็นคนรู้จัก
เพราะว่าเจนนี่ก็มีการตอบโต้กับข้อความคอมเมนต์นั้นด้วย
คือก่อนหน้านี้มันมีภาพที่เจนี่ใส่ชุดว่ายน้ำ
แล้วหน้าท้องเนี่ยดูแบบไม่ค่อยแบนเท่าไหร่
มันนูนผู้หญิงมันเป็นได้กินข้าวมันก็นูนออกมาแล้ว